ตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยเพราะว่าอุกอาจมากครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมารถเหมือนแต่งมาด้วยแล้วก็ท่อเสียงดัง
ตำรวจก็เลยจะขอตรวจค้นหน่อยเพราะว่ามีพิรุธไม่ยอมให้ตรวจดีครับ
จนตำรวจเนี่ยล้มรถของคนก่อเหตุก็ล้ม
ตำรวจกลัวว่าเขาจะมีปืนชักปืนออกมาโดนแย่งปืน
หลังจากนั้นคนก่อเหตุไปขโมยรถชาวบ้าน
แล้วขี่หนีหายไปหน้าตาเฉย
ดูเหตุการณ์ชุนละมุนที่เกิดขึ้นครับ

คุณคิงจังหวะนี้นะที่ฉันหวาดเสียวสิ่งเดียวเลย
คือกลัวว่าเขาจะเอาปืนนั้นหันมายิงตำรวจ

เหตุการณ์นี้คือตอนนี้กำลังไล่ล่ามาเห็นไหม

เพราะว่ากลัวว่าอีกฝ่ายเหมือนจะมีอาวุธหรือเปล่า
แล้วยื้อแย่งกันจนตำรวจเนี่ยเห็นไหมฮะ

ดึงไปดึงมาแล้วเขาก็เอาปืนจากตำรวจไปได้นะครับ
หลังจากนั้นเขาวิ่งไปแล้วไปขโมยรถของชาวบ้าน

คือเอาปืนตำรวจที่ตัวเองขโมยมาได้เพื่อไปจี้รถคนอื่น
ถูกต้องครับ คนก็ไม่กล้าจะหือไม่กล้าจะสู้ไง

นี่คือภาพที่ถ่ายจากกล้องมือถือ

คลิปเหตุการณ์ที่นายพิษณุปัญญาหรือว่านายแจ็คอายุ สี่สิบ เป็นผู้ต้องหา

ภาพจะเหมือนกันเมื่อกี้เป็นมุมจากกล้องมือถือนี่เป็นภาพวงจรปิดนะฮะ
หลังจากที่เขาแย่งปืนตำรวจได้เสร็จแล้ว
ตัดสลับมาครับจะเห็นว่าเขาวิ่งตัด
ทะแยงมุมมา วิ่งตัดเฉียงมา
นี่ ไปตบเอารถดื้อแบบนี้เลย อา ๆ ๆ โอ๊ย
ไม่กล้าหืออือครับเพราะเขามีปืนไงแล้วก็ขี่ไปเลยครับ ใช่
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแยกไฟแดงบ้านเกาะในพื้นที่ตัวเมืองอุตรดิตถ์ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
แล้วยังตามจับตัวคนก่อเหตุคนนี้ไม่ได้นะ
ทางคดีครับตำรวจแกะรอยจากวงจรปิดระแวกจุดเกิดเหตุ
และคลิปที่พี่น้องประชาชนเขาถ่ายเอาไว้ได้
ตอนนี้หลักฐานมาถึงมือแล้วนี่คือบรรยากาศแยกไฟแดงบ้านเกาะนะฮะ
ที่เกิดเหตุ มีเบาะแสว่าไปเจอมอ
อร์ไซคันที่เขาตบเอาไปจากชาวบ้านเนี่ย
ไปจอดทิ้งเอาไว้ใต้กอไผ่หน้ากุฏิพระ
ไปจอดอยู่ที่วัดธรรมาธิปไตยเขตเทศบาลเมืองอุตรดิษฐ
ห่างจากจุดเกิดเหตุแยกไฟแดงบ้านเกาะสามกิโล
พิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบเก็บลายนิ้วมือแฝง
เจอแต่มอเตอร์ไซค์ไม่เจอคนครับ
ปืนก็ไม่เจอ ไม่รู้ว่าเอาติดตัวแล้วหนีต่อไปหรือเปล่า ค่ะ
พระลูกวัดบอกว่าเห็นรถคันนี้เอามาจอดทิ้งไว้
ก็คือช่วงเย็นวันที่เกิดเรื่องเลย
เกิดเรื่องที่แยกไฟแดงบ้านเกาะก่อน
แล้วเขาเอารถมาแล้วก็มาจอดทิ้งเอาไว้ตอนช่วงเย็น
พระท่านก็คิดว่าเป็นรถชาวบ้านมาทำบุญที่วัด
เพราะว่าวัดก็เปิดกว้างให้กับคนที่ศรัทธาเข้ามาในวัดได้
คิดว่าเป็นรถญาติโยมมาทำบุญไม่ได้เอกใจ
จนกระทั่งมีตำรวจมาตรวจค้นวัดก็เลยรู้ว่าอ๋อ
ถึงบางอ้อนี่คือรถที่ถูกขโมยมาเหรอเนี่ย
ล่าสุดครับ ตำรวจขอสารออกหมายจับ
และศาลจังหวัดอุตรดิตถ์อนุมัติหมายจับแล้ว
ดูหน้าผู้ต้องหาเต็มฮะ
นายแจ็คข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้าย
ชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
แก่กายหรือจิตใจและชิงทรัพย์โดยมีอาวุธปืนครับ
การตามตัวนั้นเชื่อว่าในแจ๊คคงหนีไปได้ไม่ไกล

อยู่ระหว่างการประสานเจรจาติดต่อให้มา

ทันทีที่มีความคืบหน้าทางคดี
หรือเขามอบตัวแล้วจะรีบรายงานให้ทราบทันที

และการจะไปจับเนี่ยก็ต้องระวังเพราะเขามีปืนด้วยไงฮะ

อย่างที่คุณคิงบอกว่าถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะคะเวลานี้

และไม่รู้จะไปก่อเหตุอะไรหรือไม่
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดหลบอยู่ในวัดแบบนี้
อาจจะให้เพื่อนหรือใครขี่มอเตอร์ไซค์มารับ

แชร์กันออกไปเรื่องนี้นะคะ คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่